กิจกรรมที่เราทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ
กับการฝากร้านกับไทยรัฐสู้ โค วิดสู้โค วิด

กับเมนูก๋วยเตี๋ยวและก๋วยจั๊บค่ะคุณ
เป็นสูตรยาจีนสืบทอดจากคุณแม่เกือบสามสิบปีนะ
เมนูเด็ดของร้านก็คือเอ็นหมู

เขาจะเอามาหั่นเป็นชิ้นหรือว่าคุณจะกินแบบ
ลวกจิ้มพริกน้ำส้มสูตรเด็ดของร้าน โอ้โห

ก๋วยจับน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟ

เจ้าแรกของหาดใหญ่ที่ทำเลยก็คือ

คล้ายกับเส้นแห้งต้มยำ
สายแซ่บนี่คุณห้ามพลาดเลยนะ
เมนูแบบต้มยำแบบแซ่บแบบแห้งอะ

ตามไปสั่งกันได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอนี้นะจ๊ะ

หรืออยากจะให้เราเนี่ยฝากร้านของคุณผู้ชมนะ
ส่งรูปมา สองถึงสาม ภาพหรือคลิปไม่เกินหนึ่งนาที
เรานะฮะพร้อมจะรีวิวและโปรโมทสินค้าของท่านนะ
ผ่านกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิดยาวไปเลย
ใช่แล้วเราก็จะจับมือก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคะ